คุณผู้ชมเรื่องของความกลัวมันไม่เข้าใครออกใคร
แต่ว่าบางอย่างที่เรากลัวมันอาจจะสร้างมูลค่า
และเป็นแบบว่าอาชีพให้กับใครหลายคนก็ได้
เหมือนที่นี่เลยค่ะจะพาไปดูอาชีพสุดแปลกที่เขาทำกันก็คือ
เขาจับตุ๊กแก่ มาขายสร้างรายได้แล้วเขามีวิธีการยังไง
ตามไปหาคำตอบกัน

ฉันจะอ่านส่วนคุณดูภาพประกอบไปนะคะ

ไปกันที่บ้านตานตำบลนาว่าอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม
ชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้เขาประกอบอาชีพในการจับตุ๊ก

คือเขาจะนำตุ๊กแก่ไปแปรรูปนะคะแล้วส่งออกนะคุณ

ว่ากันว่าสร้างรายได้สะพัดถึงปีละกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
เฮ้ย นี่นี่มันธุรกิจร้อยล้านจริงเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะคุณแล้วชาวบ้านเขาก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่า

ชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้แทบจะไม่ได้รับผลกระทบเลยคุณคิดเอาสิ

วิดทำอะไรตุ๊กแกไม่ได้ตุ๊กแกไม่กลัวโควิดไง
นะตอนนี้ อุ้ยขนลุกคือ โอ๊ย
ชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้รับผลกระทบ
แถมยังมีรายได้ให้ครอบครัวเดือนละนะ
ยิ่งในช่วงฤดูร้อนเนี่ยฤดูร้อน

พอได้มาปั๊บชาวบ้านเนี่ยก็จะทำการชำแหละตุ๊กแก่ก็คือ
นำเครื่องในไปแปรรูป
แล้วก็นำลำตัวที่มีส่วนประกอบครบทุกส่วนแบบที่เราเห็นนะนะ
ออกไปขึงขึงไม้ลักษณะขึงก็เป็นแบบเนี้ย แล้วก็ไปย่างไป
รมควันนะคะให้แห้งก่อนที่จะส่งไปให้พ่อค้าคนกลาง
แล้วขายได้ตัวหนึ่งเนี่ยตัวละแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาท
เพื่อที่จะนำไปส่งออกต่างประเทศต่อไปอีกคุณคิดเอา
คุณนพมาศวงศานาวอายุสามสิบแปดปีเขาเป็นชาวบ้านภายในหมู่บ้านนี้
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติมบอกว่านอกจากการทำตุ๊กแก่ส่งออกแล้ว
ชาวบ้านในหมู่บ้านยังทำปลิงตากแห้งอีกด้วยแล้วก็ยังมีไส้เดือนตากแห้งส่งออกอีก
ไม่ได้มีแต่ตุ๊กแกนะจ๊ะคุณนพมาศเขายอมรับนะว่าอาชีพที่เขาทำ
มันอาจจะเป็นอาชีพที่ดูแล้วแปลกแต่คุณรู้ไหมว่ามันสามารถสร้างรายได้
เลี้ยงครอบครัวของเธอได้หลายหมื่นบาทไปจนถึงหลักแสนเลยทีเดียวต่อเดือน
ถือว่ามันก็คุ้มค่าสำหรับการทำอะไรแบบนี้แล้วมันก็เป็นอาชีพที่สุจริตด้วยเธอว่า
อะแบบนี้ค่ะเขาถึงเรียกว่าอาชีพแปลกพารวย
ไม่เคยคิดมาก่อนเหมือนกันนะว่าอาชีพเหล่านี้จะสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ได้แบบมหาศาลขนาดนี้
เยี่ยมจริงเยี่ยมจริง ไม่ดู น้องใบตอง
แต่จะบอกแบบนี้ว่าลักษณะท่าทางพอมันมาแบงอย่างนี้มันเหมือนมันจะบินได้เลย
พอขึงเสร็จปั๊บมันจะเป็นท่าอย่างนี้พอขึงเสร็จก็ไปลมควันแล้วก็ส่งออกต่างประเทศ